เอาไปต่อกันเลยละกันนะไหนก็ดูอะไรอย่างนี้แล้ว
ไปดูเรื่องของแย้กันบ้าง
แย้เนี่ยนะคะมันจะต้องลงรูใช่ไหม

แต่ทำไมแย้ตัวนี้มันไม่ยอมลงรู
เห็นไหมมันกำลังจะเข้ารูซึ่งเป็นที่อยู่ของมัน
แต่คุณผู้ชมสังเกตเห็นเชือกเขียวนั่นใช่ไหม
มันคือบ่วงที่คนเอามาดักมาล่อจะมาจับแย้ไงคะ

เข้าไปแล้วแต่มันก็เอาออกมาได้
จนกลายเป็นว่าบ่วงนี้บ่วงของนุษย์เนี่ยไม่สามารถทำอะไรแย้ได้
เฮ้ยก็มันรู้ทันนะสิอย่างนี้

สุดท้ายก็ไม่ยอมลงรูเออรอดไปได้
แต่คุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าสาเหตุที่แท้จริง
ที่มันไม่ยอมลงรูเพราะอะไร เพราะอะไร
เรามีภาพให้คุณผู้ชมดูกัน
สาเหตุของมันก็คือ
มีเจ้าตัวนี้ค่ะมันมาบุกบ้านของมัน
เฮ้ยมีงูอยู่นี่นะ
เออรูที่มีงูโผล่มานี่แหละค่ะ

มันคือรูแย้แต่งูเนี่ยแอบเข้าไป
พางตัวเลยนะ

อยู่ในรู ใช่ไหมเรา ต้องให้งูออกมาก่อนนะคะ
ถ้ารูมันตันอย่างนี้ก็ขดระบายไปสิ
รูงูนะไม่ใช่ที่ที่คุณอยู่กดลงไม่ได้